คุณผู้ชมที่มีรถยนต์ส่วนตัวและชอบจอดรถไว้ริมทาง
ไม่ว่าจะไปทำธุระต่างหรือว่าจำเป็นต้องจอดเอาไว้
หรือคุณผู้ชมมีรถยนต์แต่ไม่มีระบบรักษาความปลอดภัย
ต้องฟังข่าวนี้ให้ดีนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีผู้เสียหายหลายราย
ตกเป็นเหยื่อขบวนโจรกรรมรถยนต์
ซึ่งขบวนการนี้มีสมาชิกประมาณ ห้า คนด้วยกัน
ทั้ง ห้า คนนี้เป็นคนในครอบครัวเดียวกัน
ไล่มาตั้งแต่คุณพ่อลูกชายลูกสาวลูกเขยลูกสะพ้าย
เป็นคนขโมยรถวางแผนกันแบ่งหน้าที่กันหมดเลยนะครับ
รถยนต์ของกลาง ห้า คัน เครื่องมือที่ใช้ในการโจรกรรม
ปืนไทยประดิษฐ์ หนึ่ง กระบอก แล้วก็ยาบ้า สิบสี่ เม็ด
เหล่านี้คือของกลางที่ตำรวจศูนย์ปราบรามการโจรกรรมรถ
กองบัญชาการตำรวจนครบาลหรือว่าสปรน.
ตรวจยึดได้จากนายสมพรทองรื่นกับพวกรวม ห้า คน
ซึ่งก็ติดตามจับกลุ่มได้ที่จังหวัดลบบุรีครับ
นายสมพรเนี่ยเขาเป็นหัวหน้าแก๊งรับสารภาพบอกว่า
ก่อเหตุโจรกรรมรถมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ
ยาวนานกว่า สิบ ปีครับคุณผู้ชม
แล้วก็ถูกจับกลุ่มดำเนินคดีมาแล้วสองครั้ง
ตัวเองนั้นเป็นผู้สอนให้ลูกชายลูกสาวลูกเขย
แล้วก็ลูกสะพ้ายโจรกรรมรถยนต์ครับ
ซึ่งก็จะแบ่งหน้าที่กันตั้งแต่การติดตามสะกดรอยเหยื่อ
แบ่งกันว่าใครจะไปดูต้นทางใครเป็นคนลงมือโจรกรรมรถ
จากนั้นนำไปขายต่อในราคาคันละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
นายสมพรอ้างว่าทำมาแล้ว หก ครั้งในพื้นที่อุดมสุข
ลาดกระบัง คูคต บางใหญ่ ได้รถมา ยี่สิบ คันนะครับ
โดยจะเลือกรถยนต์ที่จอดอยู่ข้างทางเป็นหลัก
หรือจอดอยู่ในลานจอดรถโดยที่ไม่มีระบบรักษาความปลอดภัย
พลตำรวจโทสานิตมหาถาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการ
ตำรวจนครบาลก็บอกว่าจากการตรวจสอบประวัตินั้นพบว่า
ผู้ต้องหาทั้งหมดมีหมายจับคดีลักทรัพย์และก็รับของโจรในหลายพื้นที่
เบื้องต้นจะแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันลักทรัพย์ในเวลากลางคืน

ขณะเดียวกันนะครับจะเร่งติดตามผู้ร่วมขบวนการอีกสองคนที่อยู่ระหว่างการหลบหนี
ซึ่งเป็นนายทุนรับซื้อรถไปขายต่อ
เพื่อมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ